ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ไปดูความคืบหน้าหน่อย
กรณีที่มีหญิงสาวถูกฆ่าเปลือยยัดกล่องพลาสติกสีดำ
คดีโอ้โหอุกอาจสยดสยองที่เกิดขึ้น ครับ
นางสาวสุมิตาพลเสนนะคะอายุสิบแปดปีถูกคนร้าย
เปลือยยัดกล่องพลาสติกแล้วโยนทิ้งในพงหญ้าที่สุพรรณบุรี
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเพื่อนคนงานต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญ
เพื่อให้น้องไปสู่สุขติแล้วก็จะมีสัญญาณบางอย่าง
ที่คนที่ใกล้ชิดกับน้องเขาบอกเขาสัมผัสได้ ฮะ
นี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศเพื่อนของผู้เสียชีวิต
และคนงานในแคมป์ก็ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับนางสาวสุมิตาพลเสนอายุสิบแปดปีในวันนี้ค่ะ
ที่บ้านพักคนงานโรงปูนในหมู่เจ็ดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่พบศพนะคะ
แล้วก็ถูกยัดอยู่ในกล่องพลาสติกสีดำ
โยนทิ้งในพงหญ้าหลังบ้านพักคนงาน
มนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูปค่ะสวดส่งดวงวิญญาณให้กับผู้ตาย
แล้วก็พรมน้ำมนต์ในห้องพักจุดเกิดเหตุ
ห้องพักคนงานพงหญ้าจุดทิ้งศพ
แล้วก็จุดที่เจ้าหน้าที่เอาศพมาวาง
เพื่อตรวจชนะสูตรในเบื้องต้นด้วย
วันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งคือนางพรเนี่ยบอกว่าโอ้
ยังเศร้ายังสลดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะวันนี้ก็เลยร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเพื่อให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติคนงานในบ้านพักนี่คนงานในบ้านพัก
คนหนึ่งเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อคืนตอนที่เขากำลังนอนเขาบอกว่าได้กลิ่นแปลกเหมือนกลิ่นสาบเลือด
เขาก็บอกรู้สึกกลัวเพราะว่า
ห้องพักคนงานเนี่ยก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ นอนอยู่นี่นี่เนี่ยได้กิน เลือดชอดบ่บ่ายเบื้องก้นเจ้าของอีหยังมันเหม็นมันได้ ค่ะตอนดึกนอนอยู่ในห้อง ตอนไหนตอนดึกอะคะ
ในพื้นที่ก็บรรยากาศยังไม่ค่อยดีนะคะมันยัง
มันยังจำภาพมันยังมี
บรรยากาศที่น่ากลัวแล้วก็น่าสลดหดหูอยู่นะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีวันนี้ค่ะ
ยังไม่พาผู้ต้องหาไปชี้จุดหรือทำแผน
เพราะว่ากลัวเรื่องของการโดนลุมประชาธรรม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์ด้วยนะคะ
ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
ส่วนศพนั้นทางครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา

แล้วก็จะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
มีรายงานล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมคะ
ตำรวจส่งตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อนำตัวไปฝากขังต่อที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วผู้สื่อข่าวรายงานนะคะบอกว่า หลังจากพาออกมาจากห้องขัง
ที่สพเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามถามผู้ต้องหานะคะ
บอกว่าอยากขอโทษอะไรไหมแต่ไม่พูดค่ะแล้วก็มีสีหน้านิ่งเฉย
ผู้ต้องหานี่ไม่มีญาติมารอเยี่ยมไม่มีญาติมาขอทำเรื่องประกันตัวนะคะ
นี่ค่ะนายธนกรอรันทองอายุสิบเก้าปีค่ะ